เราก็จะได้เห็นบรรยากาศเรื่องของการจัดระเบียบมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่จุดแจกอาหารต่าง
รวมถึงการที่จะต่อแถวเพื่อเข้าไปถวายสการะพระบรมศพด้วยนะคะ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีการขอความร่วมมือประชาชนที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพ
ให้มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างอย่างเคร่งครัด
และนอกจากนั้นก็ยังได้ระบุผลการตรวจจุดคัดกรอง แปด จุดรอบท้องสนามหลวง
ก็ตรวจพบนะคะว่าเมื่อวานนี้ตรวจยึดสิ่งของต้องห้ามได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยถึงผลการตรวจจุดคัดกรองทั้ง แปด จุดใหญ่ บริเวณท้องสนามหลวงเมื่อวานนี้นะคะ
โดยระบุว่าได้มีการตรวจคัดกรองบุคคล รวมถึงอาวุธสิ่งเทียมต่างๆ อย่างเข้มงวด
และมีการตรวจยึดสิ่งของต้องห้าม เช่น มีด คัตเตอร์ กรรไกร
รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชิ้น พร้อมทั้งฝากขอความร่วมมือประชาชน
อย่าพกสิ่งของต้องห้ามเข้ามาภายใน รวมถึงให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ
ในการมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ส่วนผลสรุปการรายงานรับแจ้งเหตุภายในพื้นที่ได้รับรายงานจุดรับแจ้งเหตุจำนวน สาม จุดนะคะ
ประกอบด้วยบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีบริเวณกลางท้องสนามหลวง
และบริเวณสวนสรานรม โดยเป็นเหตุลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือหนึ่งราย
ภายในเต็นท์สนามหลวงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
สำหรับการรายงานแจ้งเหตุคนพลัดหลง พบว่ามีผู้พลัดหลงรวม หก คน
สามารถติดต่อพบญาติได้ครบทั้งหมดภายในเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
โดยผู้พลัดหลงหนึ่งคนที่เป็นเด็กเร่ร่อน
ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับไปดำเนินการต่อแล้วค่ะ
และสำหรับเมื่อวานนี้นะคะมีตัวเลขประชาชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่
รวม หนึ่งแสนสองหมื่น คน ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวรวม ห้าพันสองร้อย คน
ส่วนผู้ป่วยที่ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่นจากอาการเป็นลมเป็นตะคริว
มีจำนวนรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน คนค่ะ